เชื่อว่าหลายคนก็เดินทางกลับภูมิลำเนาบ้านเกิดกันไปบ้าง
รวมไปถึงนักร้องนักแสดงหนุ่มมากความสามารถคนนี้
หนุ่มกันนพัฒน์ก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะ
คุณผู้ชมที่ขึ้นชื่อเรื่องของความกระตันยูมากเลย

เป็นประจำทุกปีเลยค่ะหนุ่มกันพร้อมทั้งบรรดาแฟนคลับ
จะไปร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีค่ะ
เพื่อนำเงินบริจาคไปสมทบพัฒนาวัด
และเข้าโครงการบ้านอศสุพรรณอาสาปันน้ำใจ
โดยเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เจ้าตัวก็ได้ทำพิธีทอดผ้าป่า
พร้อมถือโอกาสรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่

ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
ในชีวิตในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยแบบนี้ค่ะ

เพราะว่าเราเองก็จะได้มีพรดีในการไปทำงานต่อไป
ครับ ค่ะก็ใน ปีใหม่ไทยนะคะก็ขอให้ลูกชาย สุดที่รักของแม่

คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาลูกให้เจริญ

สะพ้ายตอนนี้ลูกชายบอกยังยังพักไว้ก่อน
ผมบอกเหรอ ผมบอกหรือแม่บอก

แล้วครับยายปานไม่อยู่แล้วแต่ว่า คิดถึงครับ

ความสำเร็จที่เราที่เราอยากให้คุณยายได้

อุ่นมากเลยนะคะและที่สำคัญนะ
ไม่มีพรไหนหรอกประเสริฐไปกว่าพรจากคุณพ่อคุณแม่

เนี่ยค่ะหนุ่มกันเขาขึ้นชื่อเรื่องของความกระตันยูอยู่แล้ว
แต่เนี่ยค่ะคุณค่ะตอนนี้ทำไมหน้าขาวขนาดนี้

คือจริงแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่แฟนคลับเนี่ย
รอคอยเลยนะคะกับการสาดน้ำแล้วก็ได้ปะแป้งนะคะ
สำหรับหนุ่มกันเนี่ยโอ้ยแฟนคลับเขาเหนียวแน่นมากไปชมภาพบรรยากาศแบบจัดเต็มกันหน่
ถ่ายรูปแล้วจะจำหน้าได้หรือเปล่านะว่าเป็นนุ่มกันเนี่ย
รุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่เพียงแค่แบบเด็กวัยรุ่นนะ
เขาก็รักเหมือนกันใช่ประมาณนั้นนะครับโอ้โหน่าขาวเชียวช่วงนี้คือต้องบอกว่าเนี่ยเป็นตัวอย่างของการปะแป้งรสน้ำที่ถูกซ่อมที่สุด
บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานที่น่ารักที่สุดเลยนะคุณ เขาบอกว่าสงกรานเนี่ยต้องเล่นอย่างน่ารักน่ารักนะสงกรานไม่ใช่สงครามนะจ๊ะ ถูกต้องแล้วค่ะ